คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
ก็คือเจ้าของอพาร์ทเมนต์กับผู้ที่มาเช่าห้องพัก
คือเรื่องมันเกิดขึ้นจากที่ว่าผู้เช่าห้องพักไม่ได้จ่ายค่าเช่า
ทีนี้เจ้าของก็เลยเอากุญแจไปล็อกไว้
ไปมามันกลายเป็นว่ามีคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
มาบอกกับเจ้าของอพาร์ทเมนต์คนนี้
บอกว่าคุณน่ะขโมยของลักทรัพย์

แล้วมันมีมูลค่ามีความเสียหาย
แต่ทีนี้ค่ะเจ้าของอพาร์ทเมนต์บอกว่าอุ๊ยไม่จริงอะ
คือผู้เช่าเนี่ยเขามาเอาโน้ตบุ๊กออกไปก่อนฉันไม่ได้ขโมยอะไร
ฉันเป็นแค่คนไปล็อกห้องเท่านั้นเอง
อค่อยฟังแล้วอย่างที่บอกต้องฟังทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
เล่าให้ฟังก่อนว่าเจ้าของอพาร์ทเมนต์คนนี้
ชื่อนางสาวอารยาอุดชุมพิสัยอายุสี่สิบแปดปี
ก็เป็นเจ้าของอพาร์ทเมนต์อยู่แถวบางบัวทองที่นนทบุรี
บอกว่ามีผู้เช่าคนนึงเป็นผู้ชายนะอายุสักสามสิบห้าปี
มาขอเช่าห้องช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
เดือนนึงเนี่ยค่าเช่าคือ สามพันห้าร้อย บาท
แล้วหลังค้างค่าเช่าเดือนธันวาปีหก๑
ถึงมกราหกสองก็ค้างสองเดือนนะคะ
แต่ผู้เช่าก็ไม่ยอมมาจ่ายค่าเช่าอะค่ะ
ก็ต้องเอากุญแจมาคล้องห้อง
แล้วเวลามันก็ผ่านไปหลายเดือนเลยค่ะ
เมื่อสักช่วงกลางปีคือ ยี่สิบหก มิถุนายน
มีผู้ชายคนนึงที่แต่งกายคล้ายตำรวจ
แล้วก็บอกว่าให้เธอไขประตูเอาทรัพย์สินของผู้เช่าออกมา
แล้วก็อ่าโอเคค่ะขนทรัพย์สินไปได้ทั้งหมดเลย
ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ค้างอยู่ก็ได้
แต่จู่มันมีหมายเรียกจากร้อยตำรวจโทขวัญชัยปานคง
เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยร้อยตำรวจโทขวัญชัยเนี่ยบอกว่า
จ่ายตังค์ไปหมื่นเจ็ดจะได้จบเรื่อง

ไม่ได้คุณตำรวจต้องให้ผู้เช่าคนนั้นมาคุยกัน
เดือนอยู่มาแจ้งความว่าฉันทำของเสียหายได้ยังไง
ฉันนี่สิเป็นผู้เสียหาย
แต่ทำไมจู่ฉันตกมาเป็นผู้ต้องหาซะเองล่ะ

เดือนมิถุนาก็มี คนเข้าไปรับของออกมาแล้วเรียบร้อย
โดยเรามีหนังสือเรียบร้อยว่าเขาได้รับของออกไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วพอหลังจากนั้นก็เราก็ได้รับหมาย
ว่า ให้มาพบตำรวจในข้อหารักทรัพย์
เขาบอกคุณยายไม่ต้องพูดเงียบออกไปรอข้างนอกเลย
เขาไม่ให้เกียรติแบบนี้เลย

อยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม
อยากฝากให้ตำรวจให้ความยุติธรรมกับเราบ้าง
คือเราไม่ทราบว่าเหตุการณ์นี้เขามีอะไรกันหรือเปล่าเราไม่ทราบ
แต่ว่าความยุติธรรมสิ่งที่เราทำเราทำถูกต้องตลอด
เขาทำแบบนี้เราไม่ได้รับความยุติธรรม
นี่ค่ะคุณอารยาเจ้าของอพาร์ทเมนต์เนี่ยนะคะ
ก็สะอึกสะอื้นตอนให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ทีนี้พอเราฟังฝั่งเจ้าของอพาร์ทเมนต์แล้ว
เราก็เลยต้องไปสอบถามทางตำรวจ
ก็เลยไปถามพันธุ์ตำรวจเอกศิรพบอนุสิริผู้กำกับการสพบางบัวทอง

ตำรวจเนี่ยชี้แจงบอกว่านางสาวอารยาเจ้าของอพาร์ทเมนต์เนี่ยนะ
มีความผิดจริงข้อหารักทรัพย์
แล้วก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติมกับผู้เสียหายแล้ว
แล้วก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าเจ้าของอพาร์ทเมนต์เนี่ย
ได้นำโน้ตบุ๊กของคนที่เขาเคยเช่าอยู่ไปจริง
แล้วก็มีการดีลีสหรือว่าลบข้อมูลเก่าออกจากโน้ตบุ๊กทั้งหมด
แล้วโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นนะคะมันมีความเสียหายคือหน้าจอแตก
หลังจากนั้นนางสาวอารยาเจ้าของอพาร์ทเมนต์
ถึงจะเอาโน้ตบุ๊กนี้ไปคืนกับผู้เช่า
แต่ว่าตอนไปคืนโน้ตบุ๊กมันเจ๊งแล้วมันใช้การไม่ได้แล้ว
ดังนั้นอดีตผู้เช่าเขาก็เลยจะมาเรียกร้องค่าเสียหาย
แล้วจะให้ตำรวจเจรจากลายเกลี่ย
ถ้าเกิดเจรจากันได้ปุ๊บจบ
เจ้าของอพาร์ทเมนต์จ่ายจ่ายมาหมื่นเจ็ด
เรื่องมันก็จบก็จะไม่ดำเนินคดี

ผู้เสียหายเขาก็เลยแจ้งความดำเนินคดีนั่นเองนะคะ เขาก็บอกให้ร้อยเวรมารับที่ที่หอพักเองร้อยเวรก็ไปรับของมาเป็นของกลางในคดีเพราะทางนี้ก็แจ้งความ

มันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับที่เจ้าของอพาร์ทเมนต์

แต่ทีนี้ค่ะทางตำรวจเองบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบ
จะต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อหาข้อได้จริงต่อไป

จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ก็คือฝ่ายเจ้าของอพาร์ทเมนต์คุณอารยา
รวมถึงผู้ชายที่เขาเป็นอดีตผู้เช่าด้วยนะคะ